ดูความเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองนะครับ
หลังจากผ่านพ้นวันเลือกตั้งมาสามวัน
แน่นอนว่ายังรอการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
อย่างไม่เป็นทางการและเป็นทางการจากกรกตอยู่
โดยเฉพาะเรื่องของสอสอปาร์ตี้ลิสต์ ใช่ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้พักเพื่อไทยบอกว่าสิบโมงเช้าวันนี้พักเพื่อไทย
และพักการเมืองที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นพักฝ่ายประชาธิปไตย
จะร่วมกันแถลงข่าวเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล

แต่ว่าอีกหนึ่งที่ไม่มาเนี่ยทางพักเพื่อไทยเนี่ย
ยืนยันว่าเขาติดภารกิจจริง
เขาจะมาแต่ว่ามาไม่ได้แต่ว่าพร้อมอยู่ด้วย

แต่คนก็เอ๊ะจริงหรือเปล่า
จะเปลี่ยนใจไหมแบบจะเปลี่ยนใจไหมอะไรอย่างนี้

แต่วันนี้นะครับที่มาแถลงข่าวร่วมกัน
ในการยืนยันจุดยืนร่วมกันถึงขั้นลงศัตยาบันด้วยนะครับ

ประกอบด้วยพักเพื่อไทยนะฮะ
ที่มีแกนนำพักคนสำคัญต่างเดินทางมานะครับ

พรรคประชาชาติประชาชาติ
นี่คุณวันมุธมัธนอมธาเป็นหัวหน้าพัก

ที่มีนายสงครามกิจเลิศภัยโรธเป็นหัวหน้าพัก
และพักพลังปวงชนไทยมีนายนิคมบุญวิเศษเป็นหัวหน้าพัก
ทั้งหกพักนี้เนี่ยรวมทั้งพักเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญด้วย
บอกว่าเสียงรวมกันแล้วทั้งสสเขตที่กรกตประกาศแล้วอย่างไม่เป็นทางการ ค่ะ
และลองคำนวณบัญชีรายชื่อกันแล้วเนี่ย ทั้งหกบวกหนึ่งเนี่ยเป็นเจ็ดพรรคเนี่ยได้สองร้อยห้าสิบห้าเสียง
เกินข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังปวงชนไทยนี่หลายท่าน ค่ะ
จะพักนี้เขายังไงอยู่พักไหนอะไรยังไงมีข่าวว่าได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน
ว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน ประธานที่ปรึกษาพรรคเนี่ย คือ พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอ่า
ชื่อก็เลยต่อคั่วกันได้ง่ายหน่อยพอรู้ชื่อตรงนั้นนะครับ
หลังจากที่แถลงร่วมกันแล้ว ก็ได้ลงสัตยาบันเพื่อยืนยันว่าตอนนี้ฝั่งนี้รวบรวมเสียงข้างมาก
ในสภาผู้แทนรัศดรได้สองร้อยห้าสิบห้าเสียงแล้ว และจะเดินหน้าในการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามที่ได้มีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม

อย่างไม่เป็นทางการไปแล้วนั้น บัดนี้พรรคการเมืองตามรายชื่อท้ายแถลงการนี้
ซึ่งยืนยันว่าได้รวบรวมเสียงในสภาผู้แทนราษฎรเกินกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เสียง
ได้ลงสัตยาบันร่วมกันในการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.
จึงขอแสดงเจตนารมณ์ไว้ร่วมกันลงชื่อ พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา
หัวหน้าพรรคประชาชาติ นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์หัวหน้าพรรค
ซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเราทุกพรรคเนี่ยเราได้เก็บคะแนน
ของพวกเราไว้แล้ว เพื่อป้องกันการที่จะ ถูก บิดเบือน
แล้วก็ถูกการโกงคะแนนนะครับ
คตใหม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย
นั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์

นายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมกับประเทศไทยมากที่สุดในวันนี้คือคุณหญิงสุดารัตน์
พรรคเสรีรวมไทยนะครับก็ยังยึดมั่นนะครับ
ในระบอบประชาธิปไตยสนับสนุนเป็นประมุขนะครับ

ฝ่ายประชาธิปไตยนะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรก็ตามนะครับ แล้วก็ขอเรียกร้องให้ พรรคการเมืองต่างๆที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคใหญ่พรรคอะไรมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเข้ามากี่เสียงก็ตามนะครับขอให้ท่านคำนึงถึงว่าการ
ที่ท่านตั้งพรรคการเมือง นะแล้วก็ส่ง ผู้แทนที่เรา
ทีนี้ค่ะพักเศรษฐกิจใหม่ไม่ได้ไป

จริงแล้วก่อนหน้านี้คุณมิ่งขวัญเขาก็ออกแถลงการออกมาชัดเจน
ว่าเขายังคงยืนยันจุดยืนเดิมร่วมกับฝากฝั่งประชาธิปไตย
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจแล้วก็รับปากแล้วว่า
จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักเพื่อไทย
แต่ก็มีคำชี้แจงมาว่าที่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมแถลงข่าวได้
เพราะว่ามีนัดไปตรวจสอบผลคะแนนจากกรกต.
ซึ่งก็จากการตรวจสอบว่าคุณมิ่งขวัญเขาก็เดินทางไปที่กรกตจริง
ไปกับนายสุภดิษฐ์อากาศเริกผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อ
ก็ไปติดตามผลการนับคะแนนเลือกตั้ง
เพราะว่าสอสอในระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยอยากจะไปตรวจสอบว่าได้กี่คนกันแน่
เพราะว่าบางสื่อบอกพักเศรษฐกิจใหม่ได้ไปหกบางสื่อบอกได้ไปเจ็ด
เขาก็เลยอยากรู้ความชัดเจนไงก็เลยไปถามจากทางกรกต.
ทีนี้ค่ะนายสุภดิษฐ์ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทางโทรศัพท์นะคะ

ก็บอกว่าหัวหน้าพักได้แสดงจุดยืนก่อนหน้านี้ไปแล้ว
ว่าท่านเหมือนเดิมเพียงแต่อยากรอให้ประกาศผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการของกรกตก่อน
อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่คุณมิ่งขวัญ
จะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมา
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมาฟังเสียงเต็มกันอีกครั้ง

ขณะเดียวกันหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าว
ในครั้งนี้นะครับพักเพื่อไทยก็ได้นัดประชุมว่าที่สอสอ

ได้ให้ว่าที่สอสอที่ชนะการเลือกตั้งลงนามในปฏิญญาของพักเพื่อไทย
ที่จะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะโดยเด็ดขาด
รวมถึงไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
โดยให้ทุกคนลงชื่อในเอกสารคำปฏิญญาณด้วย
คำปฏิญาณด้วยนะครับอืมก็เหมือนกับว่าก็นอกจากตัวพักแล้ว
ตัวสอสอก็ต้องลงปฏิญญาณไว้ร่วมกันเหมือนกันนะ
ก็บอกป้องกันงูเห่าอะไรหรือเปล่า

ก็ออกมาเตือนพักการเมืองหรือกลุ่มการเมืองนะคะ
ที่กำลังพยายามแสวงหาจับกลุ่ม
จับคั่วทางการเมืองหรือดำเนินกิจกรรมใด
ไม่ควรให้สังคมมองว่าเป็นการชี้นำทำให้เกิดความแตกแยก
อาจมีผลกระทบต่อบรรยากาศของความสงบเรียบร้อยของประเทศ
โดยเฉพาะช่วงการหาเสียงที่ผ่านมาก็พบว่า
มีบางพักมีบางกลุ่ม
ยังคงให้น้ำหนักวนเวียนอยู่แต่เรื่องของการให้ร้ายผ่านวาธกรรม
เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของคอสช.
ดังนั้นโอกาสนี้ขอความร่วมมือ
สร้างความเข้าใจกับทุกกลุ่มทุกฝ่าย
เลี่ยงประเด็นที่จะนำไปสู่ความแตกแยกของสังคมนะคะ
ทีนี้มาฟังเสียงคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณกันเลยดีกว่านะคะ

ก็คือหลังจากที่หกพักเขาก็แถลงร่วมกัน

ตลอดทั้งวันคนก็ถามถึงพักเศรษฐกิจใหม่ไง
ตกลงยังไงเปลี่ยนใจหรือเปล่าหรือยังไงกันแน่

ที่บอกว่ามาไม่ได้ติดธุระจริงเนี่ย

คือ หกถึงเจ็ด ที่นั่งมันมีความหมายมากนะคะ
สำหรับการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
เพราะรวมรวมกันแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเกินครึ่งเกินสองร้อยห้าสิบน่ะ

ทีนี้ค่ะคุณมิ่งขวัญก็นัดสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์แถลงข่าวเปิดใจ
คุณมิ่งขวัญยืนยันว่าการนัดกันเนี่ยนะ

แล้วคุณมิ่งขวัญนัดกับกรกตไว้แล้ว
ว่าจะไปขอตรวจสอบคะแนนจากกรกตสักหน่อย

ใช่นักข่าวก็ยืนยันว่าไปกรกตจริงอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ค่ะก็เลยต้องให้คุณมิ่งขวัญยืนยันชัดอีกครั้งได้ไหม
ว่าจะไปร่วมกับหกพักเขาแน่

ชัดเลยนะฮะ ผมอยากจะย้ำว่าอย่างนี้นะฮะ
เจตนารมณ์ของของผมแล้วก็ พรรคเศรษฐกิจใหม่นะ
ชัดเจนตั้งแต่ต้น ตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มทำงานการกลับมาทำงานการเมืองเที่ยวเนี้ย
เราก็บอกอยู่แล้วฮะ เราจะอยู่ภายใต้ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ผมบอกอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้ฮะ แล้ววันก่อนก็มีการพูดโน่นนี่ผมก็ออกมาอีก
ในเฟซบุ๊กก็บอกอยู่แล้ว เฟซบุ๊กผมบอกไว้ว่าอะไรฮะผมก็บอกแล้ว
ผมยืนยันผมเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ผมยืนยันสถานภาพทางการเมืองว่าผมคิดอะไรอยู่
โทษนะไม่ต้องฝั่งไหนฮะทั้งนั้น อันนี้ชัดไหมฮะ
คือคุณมิ่งขวัญยืนยันที่เข้าร่วมจับมือกับการประกาศรวมตัวเจ็ดพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ใช่ไหมคะ ครับ
ครับอยากได้แค่นี้ใช่ไหม
ก็ตอบให้แล้วไง เหตุผลสำคัญค่ะที่ ร่วมจับมือกับเจ็ดพรรคการเมืองร่วมกับพรรคเพื่อไทย
ก็บอกแล้วฮะก็คุยกันมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมทุกคนก็พูดกันบอกว่า
หนึ่งต้องเป็นระบอบประชาธิปไตย
สองนะเราก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดี
คนไทยไม่มีความสุขก็ต้องเปลี่ยนแปลง

ที่สามระบบกติกาจะเป็นอะไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ข้อสี่แม้แต่กระทั่งฝั่งเดียวกันนะ
ถ้าคุณพูดแล้วคุณไม่รักษาคำพูดผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับผมบอกไว้ก่อน
หน้าตาไม่ยิ้มใช่ไหมยิ้มหน่อยสิบอกย่อยผมยิ้มหน่อยสิ

เขาเพิ่งติดต่อมาเมื่อวานนี้ฮะ ถ้าจะพูดเอาเวลาจริงก็ตอนเย็นจนมืดแล้วฮะ
แล้วผมจะไปนัดกันผู้ใหญ่เขาไม่ใช่เด็กแล้วผมจะยกเลิกกระทันหันได้ไง
ครับ ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ อ้าวถ้าเป็นน้องๆผู้ผู้สื่อข่าวผมถามจริงอะ
แล้วคุณนัดอะไรกันไว้นัดผู้ใหญ่ไว้แล้วคุณจะไปยกเลิกกระทันหันได้เหรอ
อันนี้อย่ามาบอกว่าผมไม่ไปอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหรอกครับ
แล้วไม่ต้องกลัวคนอย่างผมรักษาคำพูดคำไหนคำนั้น
อืมก็คือตอบแค่ครับอะตามสิ่งที่นักข่าวถามว่าจะไปร่วมกับอีกหกพักใช่ไหม
แต่ว่าก็ดูได้สอสอหกเจ็ดคนแล้วดูเครียดกว่าตอนดีเบตหาเสียงเยอะเลย
ท่านบอกเครียดค่ะโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยโอ้ยสามสี่ร้อยสายค่ะ
มีแต่เรื่องเครียดทั้งนั้นเลยเลยน่าเครียดแบบนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าทางฝั่งของเพื่อไทยแล้วก็ทางพักที่เขาร่วมมือกันในขณะนี้

แต่คำถามก็คือว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือ
เพราะคนที่เป็นผู้ตั้งรัฐบาลหรือว่าคอรมอเนี่ยคือนายก
ซึ่งในสภาเขาไม่ได้โหวตคอรมอ
เขาโหวตนายกและไม่ได้ใช้เสียงข้างมากของสภาโหวตเลือกนายกในครั้งนี้
เพราะว่าสวสองร้อยห้าสิบเสียงต้องมาร่วมโหวตนายกด้วย
เท่ากับว่าต้องใช้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง สสห้าร้อยบวกสวสองร้อยห้าสิบคือ ค่ะ
ต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกตอนนี้มีสองร้อยห้าสิบห้าสวที่คศจะเป็นผู้คัดสรรเข้ามาประกาศรายชื่อ
หลังวันประกาศผลสอสอไม่เกินสามวันเนี่ยเขาจะโหวตให้หรือไม่